แต่ครอบครัวนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดอุดรธานี ครับ
ครอบครัวเขาเฝ้ารออย่างมีความหวัง
เพราะว่าลูกหลานเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
ทำพิธีเรียกวิญญาณกลับมาครับ
ใจทำใจ เพิ่นมาพร้อมห
โอ้มือว่าเป็นหยังดอก กลับบ้านเราได้เลย ได้แม่กระเป๋าเทวดาลูกค้า
เทวดาเพิ่น รู้แล ว กลับมาเด้ อ กลับ บ้านเลย้ ลูกเอ้ยอ ยู่ใส่ อย่า มาต้องไป อยู่ดอกอิสราเอล กลับบ้านกลับช่องเขาซะลูกหลานเอ้ยหา เทวดาเพิ่นรู้เพิ่น เห็น แล้ว กลับบ้านเลย ครอบครัว
ของคุณบอมพิรุณครับทำได้แค่นี้แล้ว
ครับคุณผู้ชม ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้กลับมาที่บ้านครับกลับมาที่อุดรธานี ค่ะ

ธีครับแล้วก็มีแ ต่งขันห้า ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย มา เพิ่นมาผู้ท้วงของ มือว่าเป็นหยังดอ
ทำพิธีกันแล้ว คุณ แม่คุณแม่นิ พารัฐ ก็เรียกไอ้บ อมบอมซิงกลับมาบ้า
ชื่อบอมที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลให้
กลับมาแม้ว่าทางนายอำเภอกุมภาวะปีมาแจ้งข่าวร้ายกับคุณแม่แล้วว่า
คุณแม่บอมลูกแม่จากไปแล้วนะ
แล้วก็ให้เครือข่ายกรมแรงงานจังหวัดอุดรธานีมาแจ้งสิทธิประโยชน์ที่ครอบครัวพึงได้รับครับ
แล้วยืนยันว่าเป็นลูกบอมของแม่เนี่ยแม่ยังไม่เชื่อ

แม่นิพารัฐเล่าให้ฟังว่าลูกบอลไปทำงานฟาร์มโคนมที่อิสราเอล

ส่งมาให้ทางบ้านเดือนละห้าหมื่นห้าหมื่น
แล้วก็ใช้หนี้ที่กู้ยืมไปหมดแล้ว
ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อลูกชายได้คือโน่นเลยหกตุลาคม
ลูกชายยังวีดีโอคอลกลับมาหามาคุยกัน
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย
คุณแม่ยังหวังให้ลูกบอมเนี่ยกลับมา
ไม่ว่าจะกลับมาด้วยสภาพแบบไหนครับ

ข่าวต่อไปของผมก็บีบหัวใจ
ถ้าเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมกำลัง เศร้า กับข่าวที่ได้ยินได้ฟังอยู่
ข่าวนี้ผมก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณผู้ชมทำใจให้ดี
เพราะว่าเขาแจ้งผลการพิสูจน์อัตลักษณ์กระดูกของแรงงานคนนี้แล้ว
ว่าคือ คุณอนันต์ เพชรแก้วครับ
นี่คือคุณอ้อยใจชัยศรีภรรยาของคุณอนันต์เพชรแก้วครับ
แรงงานไทยในอิสราเอล
เธอร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจครับนะครับ
ไม่ขอเชื่อเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนข่าวเมื่อกี้เลย
ไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นด้วยตาแต่เธออาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยตา
เพราะว่าผลการพิสูจน์อัตลักษณ์จากโครงกระดูกนะครับ
แจ้งบอกว่าเป็นสามีของเธอฮะ
คือทำให้ความหวังของคุณอ้อยใจพังทลายลงนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับส่วนราชการที่จังหวัดชายภูมิไปที่บ้านพักของนายอานันต์
ไปแจ้งผลพิสูจน์อัตลักษณ์ ห้าโครงกระดูก
ในห้องพักหมายเลขห้าคุณผู้ชมจำเนื้อเรื่องนี้ได้ใช่ไหม
ห้องพักหมายเลขห้าที่มีไฟไหม้และมีโครงกระดูกอยู่ห้าโครง
แคมป์คนงานที่ถูกนะครับ
กลุ่มกองกำลังเข้าไปกราดยิงและปลาระเบิด
ตั้งแต่วันแรกเจ็ดตุลาคม

หนึ่งในห้าโครงกระดูกหนึ่งในนั้น

โอ้โหคุณผู้ชมบรรยากาศแย่เลยครับ
บรรยากาศแย่เลยที่บ้านบ้านของคุณอ้อยใจ

คิดอยู่อย่างเดียวเชื่ออยู่อย่างเดียวว่า
สามีฉันน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เช่นเดียวกับลูกสาวที่ไม่เชื่อว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชายภูมินะครับ
เข้าแจ้งสิทธิประโยชน์หลังจากนายอานันต์เสียชีวิตนะครับ
จะได้รับในฐานะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ
ซึ่งผู้ตายมีเงินออมอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ
แล้วก็จะมีค่าทำศพห้าหมื่นบาท
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ